ทหารพร้อมผู้นำชุมชนมีการประชุมแผนเผชิญเหตุรองรับผู้อพยพ
ถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้ลุกลามตามแนวชายแดนของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ
หลังทหารพม่ามีการส่งกำลังพร้อมอาวุธเตรียมปะทะกับทหารกะเหรี่ยงของฝั่งไทยนะครับ
ซึ่งมีพันเอกพิเศษหม่องชินตู่เป็นผู้บังคับการ
ได้สั่งการให้ร้อยเอกฉวยเซผู้บังคับร้อยอาวุธหนัก
ที่ก่อบังคับการควบคุมที่หนึ่งบ้านใหม่จีงูอำเภอแหลงป่วย
จังหวัดพาอันของพม่าครับภายหลังจากที่ถูกกองกำลังกะเหลี่ยง
พุธก้าวหน้าโจมตีที่ตั้งต่างบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ
ของกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งห่างจากชายแดนไทย
ด้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากประมาณสี่กิโลเมตรเมื่อสองวันก่อน
ล่าสุดกองกำลังกะเหลี่ยงพุทธก้าวหน้าถูกถล่มด้วยอาวุธหนัก
ต้องล่าถอยไปทางทิศใต้แล้วนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวในจังหวัดตากพันเอกกฤษพันธสาผู้บังคับหน่วยทหารพรานที่ สามสิบห้า
พันเอกโสพลนันทสุวรรณผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่
และนายสืบพงศ์นิ่มภูลสวัสดิ์นายอำเภอท่าสองยาง
ก็มีการประชุมกันแล้วก็เตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุในการรองรับผู้อพยพ
ที่มีการต่อสู้ลุกลามตามแนวชายแดนด้านอำเภอท่าสองอย่าง
เมืองต้นก็ได้ออกไปเยี่ยมเยี่ยนชาวบ้านตามแนวชายแดนซึ่งยังคงมีขวัญแล้วก็กำลังใจดีทุกคนนะครับ